พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมนี่แม่เนี่ย ลูกเบิร์ดเออ โอ้โ หถ้ารู้จักขนาดนี้แล้วรู้จักพวกเราด้วยไหมคะ ลุง แหนว ลุงแหนวเอออยู่สุ โขทัยอยู่สุโขทัย
ถืออะไรอ่ะถือเลขรางวัลที่หนึ่งสองใบอ่ะโหสิบสองล้าน
แหนวบอกว่าโอ๊ยลุงซื้อเก็บเอาไว้ทุกงวดเลย
งวดนี้ตั้งใจซื้อเลขอายุของแม่แม่เพิ่งตาย อื
คือแปดเจ็ดไงแต่ว่าเลขมันหมด เอาแล้วทำไงอะ
ก็ซื้อเจ็ดแปดไง ใช่แล้วแหมถูกรางวัลที่หนึ่ง สิบสองล้าน อ๋อกลับกัน
ไม่ใช่แค่นั้นคนนี้พวกเรารู้จักกันหรือเปล่าอีกคนนึง
นี่คนนี้ค่ะพี่นรินทร์พี่นรินทร์นี่จริงๆอะ คือโอ้โห
คนนี้อยู่กูชิ อ่าอยู่กุชินารา คนนี้อยู่กูชิ
แล้วเอาจริงนะเป็นพนักงานจ้างอยู่ที่กุชินาราย
นี่ถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบรับไปเลยเต็มเต็มสิบสองล้าน โอ้โห
ฝันพี่เบิร์ตฝันว่าได้กินอ่อมน้องวัวลกวัวนะ โอ้ อร่อย
แล้วทำไมถึงไปตีเป็นเจ็ดแปดแปดเจ็ดได้อะดอม

แล้วก็ซื้อเลขท้ายสามตัวด้วยสี่เจ็ดแปดซื้อสองใบ
ก็หวังว่าแบบเฮ้ยสามตัวขอให้ถูกเถอะขอให้ถูกเถอะ
แต่พอออกมาเป็นรางวัลที่หนึ่ง สองใบสิบสองล้านนี่คือแบบดีใจมาก
นี่ยังจะทำงานอยู่ไหมถามคุณนรินทร
คุณนารินทรบอกว่าโอ๊ยผมยังทำงานอยู่เทศบาลเมืองกุชินารายเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ส่วนอีกคนนึงอันนี้เอาจริงนะที่เราเล่ามานี่คืออายุแบบยี่สิบกว่ายี่สิบกว่าเท่านั้นเลย

คุณประสิทธิ์เจ้าของร้านอาหารริมเขื่อนแม่น้ำโขง

ใช่ไหมแล้วปลาแม่น้ำโขงนี่เนื้อมันแบบขาวเด้ง
เชียงรายใช่ไหมร้านนี้ นี่แหละอยู่ที่เชียงแสนเชียงรายคุณ ผู้ชม นั่นไง

แล้วบอกว่าปกตินะซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้เสี่ยงโชคงวดสามสี่ใบใช่ไหม
จะมีคนมาแบบขายที่หน้าร้านก็ซื้อไว้สองใบไม่ได้มีเลขเด็ดอะไรเลย
พอออกรางวัลโอ้โหถูกรางวัลที่หนึ่ง สิบสองล้าน

นี่เอาลอตเตอรี่ไปเก็บไว้อย่างดีนะเดี๋ยวจะไปขึ้นรางวัล
แล้วก็แน่นอนต้องฉลองกันในหมู่บ้านอยู่แล้ว
ส่วนอีกหนึ่งคนที่จะปิดท้ายค่ะ

คุณครูค่ะคุณครูสิริญญา
โอ้โหต้องเรียนมากับเขาเลยครูคนนี้
โรงเรียนอะไรนะดอมโรงเรียนอะไรนะดอมที่ดอมเรียนมา
อย่าดูบทนะอย่าดูบทนะ

โรงเรียนพุทธิชัยวิทยา
อยู่ที่แก้งเคราะห์นั่นเองค่ะชัยภูมินะคุณผู้ชมนี่
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วกับตำรวจแล้วก็บอกว่า
เนี่ยซื้อลอตเตอรี่เพราะว่ามีคนมาเร่ขายที่โรงเรียน
นี่ช่วยกันอุดหนุนนะจะได้เก็บเอาไว้ปกติ
คือช่วยอุดหนุนงวดละใบสองใบอยู่แล้ว
เผื่อจะถูกเลขท้ายสองตัวสามตัวแต่กลายเป็นรางวัลใหญ่แบบนี้
สุดยอดค่ะหนึ่งใบหกล้านนะคะ ครับ